ตอนนี้จะพาไปเที่ยวก่อนนะคะเพราะว่าหลายคนก็คิดถึงสวนสัตว์
บางพื้นที่ยังปิดแต่บางพื้นที่เขาเปิดแล้วนะคะ
อย่างเช่นสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชนบุรี
ที่นี่เขามีกิจกรรมเล่นดนตรีด้วยเล่นให้ใครฟัง

น่ารักน่าเอ็นดูตัวอะไรบ้างคะ ดูดิ

เพราะว่าสัตว์ตัวนี้เออมันเหมือนไอ้นี่ไง
มันเยอะจริงคือสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
เขามีสัตว์นานาชนิดจากหลายทวีปทั่วโลก

นั่นแหละจะเป็นตัวอะไรก็ช่างเถอะแต่จะบอกว่า

แต่ถ้าเป็นตัวผู้เขาจะเรียกว่าผู้แคท

มะลิ ชื่อมันชื่อมะลิ แต่มันก็คือ ใช่ไหม แม่มะลิ
อเนี่ยมากมายหลากหลายทีเดียว
ค่ะแล้วถามว่าอ้าวแล้วเอาอิเล็กโทนเปียโนมาทำไมตรงนี้ล่ะ
เขาบอกว่าช่วงนี้สัตว์เหงาเหงา
นักท่องเที่ยวไม่ค่อยไปกันไง
ก็เหงา
ก็เลยจะต้องมาเล่นดนตรีคลายเหงาให้น้องสัตว์เหล่านี้
ทางผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวคือ
ท่านผอเทวินรัตนวงศวัสดิ์นี่นะคะบอกว่ากิจกรรมนี้ก็ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียด
คลายความเหงาให้กับสัตว์น้อยใหญ่เหล่านี้นะคะ
ทางสวนสัตว์ก็เลยเชิญศิลปินตัวน้อยน้องคนนี้ที่ใส่ชุดมัสคอตเป็นรูปน่ารัก
รูปอะไรสักอะไรอะยีราฟเหรอ?

เอาจริงๆ หลังๆ ผมห่างหายจากสวนสัตว์เห็นอะไรก็นึกไม่ค่อยจะออกค่ะเป็นยีราฟ
คือเริ่มจะไม่รู้จักแล้วว่าสัตว์มีสัตว์ชนิดไหนบ้าง

คุณช่วยดูสารคดีบ้าง
นะคุณผู้ชมเขาก็จัดกิจกรรมกันไปเพลิดเพลินนะคะซึ่ง
ซึ่งหลายคนเนี่ยชื่นชอบการไปดูสัตว์ที่สวนสัตว์อยู่แล้ว
แต่ในกรุงเทพเนี่ยบางพื้นที่ปิดไปเลยถูกไหมที่ที่ไหนนะที่สวนดุสิตอะ
เขาดินเขาดินเขาก็ย้ายมายุบไปแล้วถูกไหม
สวนสัตว์หลายที่เขาก็เลยต้องรับสัตว์เลี้ยงมาอยู่ที่นั่น

เป่าประกาศไปว่าถ้าใครสะดวกที่จะไปเที่ยวชมนะ
ตอนนี้เขาเปิดอยู่นะคุณผู้ชมสอบถามกันได้
สอบถามกันได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ว่าเปิดปิดกี่โมงมีมาตรการยังไงกันบ้าง
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยว
อีกแห่งหนึ่งที่ครอบครัวน่าจะพาเด็กไป

คือเดี๋ยวนี้สวนสัตว์นะเขาก็ต้องปรับตัวนะ
หมายเลขโทรศัพท์จดไว้ก่อนแล้วกันเผื่อโทรไปสอบถาม
แต่จะบอกว่าเขาปรับตัวยังไงก็คือมีการไลฟ์สด

บางทีมันเพลินจริงนะนั่งดูสัตว์น่ะมันน่ารักน่าเอ็นดู
ใช่ไหม ค่ะคุณเองก็ชอบดูถูกไหมคะ
คุณชอบส่องเนี่ยที่เวลาดูแล้วก็ส่อง

เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าอะไรมันคลี่คลายกว่านี้
เราอาจจะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวกันเร็วนี้เนาะ